เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะผ่านตามมาแล้วนะคะกับดราม่า
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าได้ฟังสัมภาษณ์คุณโตโน่เขาบอกแล้วแหละว่า
ยังไงเนี่ยเขาขอให้ตัดสินที่การกระทำก็แล้วกันเขามีเจตนาที่ดีและมีความมุ่งมั่นแล้วก็
มีทีมที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างดีเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ
ซ้อมไหว้บึงน้ำจืดครั้งแรกนี่ค่ะคุณโตโน่นะคะ
คุณโตโนภาคินคำวิไลศักดิ์ฝึกซ้อมว่ายน้ำอยู่ที่บึงตะโก้ในจังหวัดสมุทรปราการเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ซึ่งโตโน่กับแอดมินเพจเก็บรักเนี่ยเอามาโพสต์ไว้เขียนข้อความบอกว่า
ซ้อมกับบึงตะโก้ครั้งแรกและได้มีโอกาสฝึกไหว้เพื่อดูแลเพื่อนๆที่อยากจะมาร่วมไหว้ด้วย

ระยะทางวันนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เมตร จากระยะจริง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร
ยังห่างไกลแต่เราจะพัฒนาขึ้นในทุกวันครับ
เหลือเวลาอีก สิบสี่ วัน จะได้เห็นว่าแม่น้ำโขงที่นครพนมและท่าแขก สวยงามขนาดไหน
จากน้ำใจรอยยิ้มของคนไทยและคนลาวทุกคนครับ
คือโครงการนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่เคยได้ยินมาก่อน

เขาจะไหว้ข้ามแม่น้ำโขงจากลานพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนม
ไปขึ้นฝั่งที่วัดพระธาตุศรีโคตะบองที่สปลาว
ระยะทางไปกลับเนี่ยสิบห้ากิโลเมตรค่ะ
ซึ่งเขาจะ ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงเนี่ยยี่สิบสองตุลาคมนี้

คือเพื่อระดมทุนซื้อเครื่องมือแพทย์

และโรงพยาบาลท่าแขกแขวงคำม่วนฝั่งสปปลาวนะคะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับการอัปเดตความคืบหน้าโครงการ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีภาพออกมาว่าเขาป่วยต้องนอนโรงพยาบาลใช่ไหม
ตอนนี้หายแล้วร่างกายแข็งแรงแล้วพร้อมแล้ว
โครงการนี้เนี่ยอย่างที่บอกดราม่าเยอะ
ราม่ามาตั้งแต่วันที่แถลงข่าวเลย

โตโน่กำลังสร้างภาระให้กับทีมแพทย์และทีมกู้ภัยในพื้นที่

เพราะช่วงนี้เนี่ยถ้าหลายคนติดตามข่าวเรื่องสถานการณ์ของอากาศ
เรื่องของฝนพายุหรือว่าสถานการณ์น้ำเนี่ย
รู้เลยว่าน้ำในแม่น้ำโขงมันไหลเชี่ยวมาก

เอ่ยพยาบาลเอ่ยและกู้ภัยก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือ

ทำสิ่งที่โตโน่ถนัดเป็นนักดนตรี
เอาแบบนั้นแทนดีกว่าไหมเป็นการกุศลหรืออะไรก็ว่าไป
แต่การโพสต์คลิปวิดีโอซักซ้อมการว่ายน้ำ
ประกอบกับการไลฟ์ชี้แจงรายละเอียดของโตโน่ใน เฟซบุ๊กก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็เป็นการชี้แจงที่แสดงถึงจุดยืนนะคะ
ตอกย้ำว่าดราม่าที่เกิดขึ้น
ไม่ทำให้ความตั้งใจของโตโน่และทีมงานลดลง

และให้พร้อมสำหรับการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง
กลุ่มแฟนคลับหลายรายก็พากันให้กำลังใจนะคะ

ขอให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
แล้วก็มีการโอนเงินบริจาคกันอย่างต่อเนื่องด้วย
ส่วนความเคลื่อนไหวที่จังหวัดนครพนมค่ะ
มีนักไตรกีฬาแล้วก็เซียนว่ายน้ำในแม่น้ำโขงหลายคนนะคะ

เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
คุณการว่ายน้ำในแม่น้ำโขงมันไม่ได้อันตรายอย่างที่หลายคนกังวลนะ
นี่คือคุณเบิ้มนะคะคุณประสิทธิ์ประทะดี
เขาบอกเขาว่ายน้ำในแม่น้ำโขงเป็นประจำค่ะ
เขาเล่าว่าการว่ายน้ำในสระหรือตามบึงเนี่ยอันตรายกว่าการว่ายน้ำในแม่น้ำโขงอีก
จริงแล้วเนี่ยแม่น้ำโขงเนี่ยนะยิ่งระดับน้ำสูงกระแสน้ำไหลเชี่ยว
ไหว้ได้ง่ายขึ้นเพราะกระแสน้ำจะพัดให้ตัวเราลอยไปเอง
เพียงแค่เราร่างกายแข็งแรงและมีการซักซ้อมมาเป็นอย่างดี
เพราะฉะนั้นดูจากการซักซ้อมและการเตรียมร่างกายของโตโน่แล้วเนี่ย
เขาบอกว่าโตโน่น่าจะทำได้แน่และที่สำคัญก็คือโตโน่ไม่ได้ไห้ตัวเปล่า
มีอุปกรณ์ชูชีพติดตัวด้วยแล้วก็มีทีมงานไหว้ติดตามกันไปด้วย
เพราะฉะนั้นไม่น่าเป็นกังวลค่ะ
ก็ไม่มีอะไรครับถ้ามีความตั้งใจก็มาไหว้ได้ครับไม่ไม่ไม่ยากไม่อันตราย
ครับ นะอย่างที่เขามีในโซเชียลออกสื่อมานู่นนี่นั่นมาเนี่ยที่ว่า กลัวจะเกิดอันตรายเนี่ย คิด
ว่าไม่ไม่มีอะไรครับเพราะผมไหว้ประจำก็ไม่ไม่มีอะไร อีกอีกอย่างโตโน่เขา

เพื่อประโยชน์ส่วนรวมครับ ทำเพื่อโรงพยาบาลเพื่ออะไรอย่างเงี้ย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
คือเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีคำยืนยันออกมาแต่ว่าหลายคนบอกว่าก็จริงอยู่แหละ
ถ้ามันไหว้ตามกระแสน้ำอะมันได้ แต่เขาไม่ได้ไหว้ไปอย่างเดียวไง ครับ

มีคนถึงขั้นไปขุดโครงการก่อนหน้านี้ที่โตโน่เคยทำ
ว่ายน้ำข้ามเกาะ แปดสิบสอง กิโลเมตร อ่าเพื่อระดมทุนเหมือนกันเขาบอกตอนนั้น ในทะเล
ก็สร้างความเดือดร้อนให้เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนแล้วก็ทำไม่สำเร็จด้วย
แต่แฟนคลับก็บอกว่าตอนนั้นที่โครงการล้มเลิกเนี่ย
ไม่ใช่เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรแต่มันติดพรกฉุกเฉินเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ต่างหาก
ก็เอาเป็นว่าในเมื่อเขายืนยันความตั้งใจนะคะเราก็ขอภาวนาว่าไม่ให้มันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นก็แล้วกัน
มองได้หลายมุมเลย เจ้าตัวก็ ตั้งใจแต่ว่าบางคนก็เป็นห่วงนะฮะ อืม ค่ะ